เจอทั้งภัยแรงนะคะแล้วก็ต้องเจอทั้งพายุฝนฟ้าขนอง
เมื่อวานนี้หลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคอีสานก็เจอกันเยอะ
โดยเฉพาะกรุงเทพก็เจอกันมากมายนะคะใช่ครับ
แต่ที่เป็นกระแสในโลกโซเชียลก็คือที่หน้าเอสพลานาดแคราย
นนทบุรีนั่นเองนะคะลมแรงถึงขั้นว่าฮีโร่เนี่ยยังทนไม่ไหวเลย
โล่ยังสู้ไม่ไหวเลยนะฮะยังยักษ์เขียวยังยอมแพ้ฝนอะ

โอ้ดูในหนังเห็นฮีโร่ของเราแข็งแกร่งเหลือเกิน
แต่ตอนนี้ต้านลมแรงไม่ไหวแล้วนะครับ
จริงค่ะมันก็เป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมตอนที่ไปตรวจสอบหลังจากพายุสงบเนี่ยนะคะ
เจ้าฮักเนี่ยยักษ์เขียวเนี่ยก็เซไปชนกับอ่างน้ำผู้แบบนี้ค่ะ

กัปตันอเมริกาหน่อยสุดหล่อของดิฉันอยากรู้

แล้วล้มคว่ำนอนแบบนี้นะคะ
แต่ที่เจ็บหนักเนี่ยต้องดูคนเจ็บหนักสุดค่ะ
ใช่เพราะว่าเนี่ยแขนขวาเขาขาดกระเด็นแบบนี้เลยนะคะ
คือบางคนเนี่ยพอเห็นนะถึงแม้ว่าเป็นสถานการณ์แบบนี้

เจอไปยังขนาดนี้แล้วเรามนุษย์ธรรมดา
จริงคนต้องรีบหลบเข้ามาในอาคาร
ฝนตกลมแรงมากนะครับช่วงนี้ก็อย่างที่เตือนกันนะหลายจังหวัดมีฝนตกมีลมกระโชกแรงนะครับ
ค่ะ เพราะว่าวันนี้จะเผชิญกับฝนฟ้าคะนองทุกภูมิภาคเลยนะ
อย่างกรุงเทพมหานครวันนี้มีปริมาณฝนร้อยละสามสิบมากกว่าเมื่อวันศุกร์นะ
แล้วก็ทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร
บริเวณที่มีฝน คลื่นจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะคะ
ภาคใต้ทั้งสองฝั่งฝนตก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
อีสานตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ภาคเหนือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ระมัดระวังกันด้วยนะครับ